พี่เช้าพี่เช้าว่าใครชนะวันนี้ วันนี้
เหรอพี่คิดว่าน่าจะเป็นลิเวอร์พูล

คิดว่าหน้าเขามีความพร้อมมากกว่าในการเตรียมทีมนะฮะ
เพราะว่าเขาน่าจะแบบว่าเมื่อวานนี้ดูจากการซ้อมแล้วเนี่ย
มีการซ้อมแบบรู้สึกว่าเป็นเอาจริงเอาจัง

คิดว่าทีมเวิร์คของอ่าลิเวอร์พูลเนี่ย
วันนี้คิดว่าน่าจะเฉือนชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ
สองศูนย์ในระดับนี้ก็ไม่น่าจะเฉือนนะพี่ถ้าคำว่า ก็

หากเสมอในเวลาเก้าสิบนาทีก็จะทำการเตะลูกโทษนะครับผม
มดดำอะถ้าคนไม่รู้เรื่องฟุตบอลอ่าคนไม่รู้ฟุตบอล
ไม่รู้ว่าพูดอันนี้โง่เลยไม่ไม่รู้เลยจริงจริงอ่า
อันนี้ขอแบบไม่รู้เพราะไม่มีความรู้จริง

นี่ถ้าเป็นทีมชุดนี้ก็ถือถือว่าเป็นทีมในฝันเลยนะครับ
ที่จะได้เตะกันแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ของบ้านเราที่สามารถจัดแมทขนาดนี้ได้
ถือว่าสุดยอดอีกหนึ่งทีมนะฮะ อ๋อเหรอค่าปูย่างเดี๋ยวเป็นร้อยล้าน
เป็นร้อยล้านครับมดครับเพราะว่าใช้เขาต้องวัดขนาดด้วยว่าต้องไม่กี่
ไม่เกินกี่มิลลิเมตรนักฟุตบอลถึงจะทำการเล่นแล้วอย่างสนุกสนานตรงนี้
มาเนี่ยก็น่าจะเป็นนะฮะแรดฟอร์ดนะฮะแรดฟอร์ดนะครับผมมาครับมาครับ
ฟอร์ดน่าจะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย วันนี้ สองศูนย์พี่ว่าสอง ศูนย์ พี่ว่าสองศูนย์ใช่ไหม อะแม่ แม่ฐานที่ไม่มีความรู้แม่ดอง
ใช้เซนส์แม่สิว่าใครชนะ ดูไม่เป็นอะ อันนี้โง่โง่จริงๆเลยอย่าให้ฉันเส้น ดูไม่เป็น ถ้าดูไปปุ๊บฉันก็ อ๋อเหรอ กีฬานี่

หน้าเวทีหน้าสนามแล้วมั้ง อ่า แต่ท่านป๊อกแปดป๊อกเก้านี่โอเค พอได้อยู่ อะแล้วคุณคุณมิ้นล่ะคะคุณคิดว่าทีมไหนชนะ

ขึ้นอะ ไออะ คุณร้องไห้เหรอ
คุณเห็นนักกีฬาจะลงสนามคุณร้องไห้ ไม่คนที่วิเคราะห์ได้คือยายแองจี้
เพราะแองจี้วันดีคืนดีนะลูกเจ้านายเตะฟุตบอล

เคยเออสมัยฉันไปทำงานโพลิพัสใหม่

เธอคิดว่าเป็นยังไงเธอวิเคราะห์ในแบบสไตล์แองจี้ใช่ไหม

ลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด

แต่หนูคิดว่าฟอร์มการเล่นดูจากการที่ลงฝึกซ้อมเมื่อวานแล้วเนี่ย
อืมจากอ่าสนงสนามย่าเนอะเพราะว่าเขาบอกว่าย่า

แต่ว่าเวลาเวลาเป็นศึกศักดิ์ศรีส่วนใหญ่อะ
ทีมที่สมมุติว่าตอนนี้ทีมที่คะแนนยังไม่ดีอยู่

อาจจะเป็นการเบิดเริ่มแมตต์แรกของเจนฮาร์คด้วยที่เข้ามาควบคุม

คืนนี้เลยเหรอ ก็พักวันหนึ่งแล้วก็บินตามไป
แล้วก็ไปที่แล้วก็ไปเล่นที่เยอรมันด้วยแฟรงเฟิร์ตด้วย
ก็คือเขา world tour ก็คือโชว์ไปเรื่อย ใช่ฮะนะครับ
สองทุ่มวันนี้ได้ชมกันแน่นอนนะ